คุณผู้ชมฮะในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็ยังวิเคราะห์ต่อนะครับ
กรณีของการที่เจ้าหน้าที่รัฐปล่อยประละเลย
และมีส่วนร่วมทำให้เกิดการขนแรงงานต่างชาติ

แล้วก็แน่นอนก็เป็นคลัสเตอร์ของการระบาดของโควิด
ด้วยหรือเปล่าเรื่องนี้จะมีการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่อย่างไร
มาตรการที่จะต้องดำเนินการต่อเป็นอย่างไร
ติดตามจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องรู้เห็นเป็นใจ
นำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามา

กับพวกที่ปล่อยให้มีการเปิดบ่อน

ฉะนั้นวันนี้มาถึงจุดที่เรียกกันนั่งกันไม่ติด
ลองดูท่าทีปฏิกิริยาสิครับว่าแต่ละฝ่าย

เริ่มตั้งแต่มุมมองของสภาความมั่นคงก่อน
เพราะว่าเลขาธิการสภาความมั่นคงเนี่ย
ท่านลงมาดูเรื่องของสปกสปค.
เรียกว่านั่งหัวโต๊ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
เลขาธิการสภาความมั่นคงท่านบอกว่า
นายกได้สั่งการ ให้กระทรวงมหาดไทยเข้มงวดในเรื่องนี้
วันที่สิบเอ็ดมกราคือเมื่อวาน
ปลัดฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดมหาดไทยได้ลงนามถึงผู้ว่าทุกจังหวัด
โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนเนี่ย
ถ้าพบเจ้าหน้าที่กระทำความผิด จะดำเนินการอย่างจริงจังเข้มงวดและเด็ดขาด
นี่คือสภาความมั่นคง
ถัดมากองทัพบก
กองทัพบกเนี่ยโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้
ท่านประกาศให้ทุกคนบังคับใช้กฎหมายเข้มขั้นสูงสุด
กองทัพจะทุ่มเทในการปฏิบัติหน้า
ที่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วจะใช้เครื่องมือที่มีอยู่
เพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้รับการคัดกรองหลุดรอดเข้ามาได้
แล้วบางช่วงท่านก็บอกว่าไม่อยากให้เหมารวม
ว่าเจ้าหน้าที่ได้รับผลประโยชน์จากแรงงานต่างด้าวกันไปหมด
มันเป็นการกระทำความผิดในส่วนของบุคคลเท่านั้นเอง
นั่นฝ่ายทหารทหารบก ฝ่ายตำรวจ
ฝ่ายตำรวจเนี่ยพลตำรวจโทจารุวัฒน์วัยสยะ
ท่านเป็นผู้ช่วยพบตร.
ท่านบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
กับการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายจริง
แล้วก็ไล่ลงมาว่าเจ้าหน้าที่ที่ว่านั้นมีตั้งแต่ระดับตำรวจ
ระดับอำเภอฝ่ายปกครองและหน่วยงานอื่น เข้าร่วมด้วย
ขณะนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องยังไง
จะใช้เวลาตรวจสอบอย่างเข้มข้น ประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นี่แหละ
แล้วเรื่องที่เพจของแหม่มโพดำ
ออกมาแฉว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้มีการข้ามชายแดนแม่สอด
ไปเล่นบ่อนฝั่งพม่า แล้วพอให้เจ้าหน้าที่รับคนที่ติดเชื้อ
เข้ามาฝั่งไทยด้วย นี่ปล่อยให้ไปเล่นแล้วพอเขาติดเชื้อก็รับกลับมา
เรื่องนี้เนี่ยผบตรสั่งการให้สอบสวนหาความจริง ด่วนเหมือนกัน
ส่วนตัวของพบตรเอง
อย่างว่านั่นแหละครับนั่งไม่ติดที่เหมือนกันเพราะว่า
พลเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ไปดูด้วยตาตนเองเพื่อจะตรวจสอบจุดอ่อนจุดรั่วไหล
ในขณะเดียวกันรองผบตรพลตำรวจดำรงศักดิ์ ที่เป็นรองฝ่ายปราบปราม
ก็ลงพื้นที่อีกจุดหนึ่ง ไปที่อำเภอสังขละ กาญจนบุรี
ฉะนั้นถือว่าตอนนี้ทุกฝ่าย เร่งรัดเอาจริงเอาจังมากขึ้น
อันนี้ถือว่าเกาถูกที่คันแล้ว มาตรวจจุดถูกต้องแล้วเพราะเมื่อวาน
เราบอกว่าแรงงานเถื่อน แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาตอนนี้ สามสี่ แสนคน
รัฐบาลจะดำเนินการให้คนพวกนี้ ได้ใบสีชมพู
แปลว่า ให้เป็นใบที่จะทำงานได้ชั่วคราว ก่อนจะเป็นใบที่ถาวร
พอประกาศออกมาอย่างนี้ แรงงานต่างด้าวที่อยากจะเข้ามาเมืองไทย
เขาอยากเข้ามาช่วงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเจอจับได้
ถ้าป่วยเป็นโควิดก็ได้รับการรักษาฟรี
แล้วถ้าไม่เป็นโควิด เขาก็ออกใบสีชมพูเป็นใบ เป็นใบการ สามารถทำงานชั่วคราวได้
เอ้าอย่างนี้เข้าทางเลยครับ เขาอยากเข้ามาช่วงนี้แหละ
เพราะถ้าเข้ามาช่วงอื่นถูกจับได้มีปัญหาถูกผลักดันให้ออกไปพม่า ออกไปต่างประเทศ
แต่เข้ามาช่วงนี้ จะได้ใบสีชมพูเป็นใบทำงานชั่วคราวไว้ก่อน
เพราะรัฐบาลต้องการไม่ต้องการให้คนที่หนีเข้ามาก่อนหน้านี้ผิดกฎหมายแล้วกระเจิดกระเจิงไปอยู่ที่โน่นที่นี่วุ่นกันไปหมด
พอออกมาตรการอย่างนี้มามันเหมือนเป็นแรงจูงใจให้แรงงานต่างด้าวจะต้องเข้ามาช่วงนี้
ฉะนั้นช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ต้องตรึงชายแดนกันให้อยู่ ถ้าตรึงไม่อยู่ ยุ่งเลยครับ
ถ้าตรึงไม่อยู่ยังจะเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ไม่รู้ ถ้าลักเข้ามาอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เพราะว่า สภาพแนวชายแดนเนี่ย เวลาเราดูในแผนที่อ๋อนี่ประเทศไทยอ๋อนี่พม่า เราก็คิดว่าแนวชายแดนเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายกั้นถาวรมีกำแพงมีลวดหนามมีอะไรไม่ใช่หรอกครับ
แนวชายแดนมันต่อเชื่อมกันเป็นสภาพป่ามีส่วนที่เป็นสภาพแม่น้ำแม่น้ำก็ตื้นเขินเดินไปเดินมาได้สบายเลย
แล้วความยาวของแนวชายแดนเนี่ยมันหลายพันกิโลเมตรนะครับ จะเอาตำรวจทหาร ที่ไหนไปตรึงกำลังกันได้ตลอดระยะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วถ้าไม่สุจริตใจด้วยแล้วยิ่งไปกันใหญ่
อันนี้คือปัญหาที่ ที่เราจะต้องระวังกันไม่รู้จบโดยเฉพาะช่วงนี้ แล้วสิ่งที่จะเกิดตามมา ถ้าเราป้องกันให้ทะลักเข้ามาไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดสภาพเตียงผู้ป่วยไม่เพียงพอสำหรับคนไทย
เตียงผู้ป่วยจะเต็มไปด้วยแรงงานต่างด้าวนอนกันเรียงแถวไปหมด เพราะเราไม่รู้จะทำยังไง

ก็ไม่ได้ต้องรักษาป่วยก็ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านดูตัวเลขที่จังหวัดสมุทรสาครสิครับ
จังหวัดสมุทรสาครมีผู้ป่วยสะสม สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราย มี มีคนไทย เจ็ดร้อยหกสิบแปด รายเท่านั้นที่นอนกันอยู่ในเตียงทั้งหลายเนี่ย
นอกนั้นต่างด้าวเสีย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เห็นตัวเลขไหมฮะ
คนไทยนอนรักษาอยู่เจ็ดร้อยหกสิบแปดนอกนั้นเป็นต่างด้าว
ต้องเสียทั้งงบประมาณ ต้องเสียทั้งกำลังคนบุคลากรไปดูแลเราไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
เป็นมาจากไหนเราก็ต้องดูแลรักษา สภาพอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดทะลักเข้ามามากๆแล้วพอป่วยติดเชื้อ

เอาไปกักไว้ที่โรงพยาบาลสนามหายแล้วก็ปล่อยแต่ถ้ามีอาการป่วยหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วต้องนอนอยู่บนเตียง
เตียงส่วนใหญ่ก็เป็นที่นอนของแรงงานต่างด้าว วันหนึ่งคนไทยป่วยมากขึ้นป่วยมากขึ้น จะเอาเตียงที่ไหนนอนครับ

ฉะนั้นถ้าไม่สกัดให้เด็ดขาดให้จริงจังมันจะเกิดสภาพว่า เราก็มานั่งรักษาแรงงานต่างด้าว
บุคลากรทางการแพทย์ของเราเหนื่อยสาหัสสากันก็ต้องมาดูแลเรื่องแรงงานต่างด้าว
งบประมาณที่ใส่ลงไปคนนึงไม่รู้เท่าไหร่ก็หมดไปกับแรงงานต่างด้าว
คนไทยป่วยขึ้นมามั่งจะไม่มีเตียงจะนอนเอา
นี่คือสภาพซึ่งผมคิดว่า สมช ฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครอง ต้องทำงานกันให้จริงแล้วครับ
คุมที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่าให้เข้าเพิ่มมามากกว่านี้
ที่เป็นอยู่ตอนนี้เข้ามาตอนนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงอยู่แล้ว
เหลือกำลังอยู่แล้วมีแต่ปัญหาไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด
ฉะนั้น ถ้าทำได้อย่างที่ว่า ทั้งฝ่ายสภาความมั่นคง ทั้งฝ่ายทหารทั้งฝ่ายตำรวจทั้งฝ่ายปกครองประสานกันจริงๆเอาให้อยู่
เราก็มีความหวังครับ ส่วนเรื่อง ที่จะทำผิดกันมาแล้วยังไงอะไรยังไงว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ที่จะต้องเดินไปข้างหน้าคือต้องเอาให้อยู่ ไม่ฉะนั้น เสียหายมหาศาลครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ